พาไปดูหน่อยเขาบอกว่าเตือนภัยนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตอีกแล้ว
คราวนี้ที่ภูเก็ตเขาบอกว่าระวังนะ
คนร้ายน่ะมาในวิธีนี้หลอกให้ลองสูบกัญชา
เอ้าแล้วทำไมอะหลังจากนั้นก็จะปลดทรัพย์
อุ้ยมีใครเคยตกเป็นเหยื่อไหม
เดี๋ยวลองดูก่อนดูคลิปนี้ก่อนค่ะ

สมุนไพรของจริง แรงสมุนไพร เออ มีแต่เนื้อ

ใช่ ถือมาให้เรียบร้อยยื่นมาให้เลย
นี่คือที่หาดฟรีดอมค่ะคุณผู้ชม

แล้วนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวเนี่ยนะ อุ้ยเมื่อวันศุกร์ที่ที่ผ่านมา เป็นคู่รักชาวไทยไปเที่ยวพักผ่อนแล้ว
ก็มีชายแปลกหน้าสองคนเข้ามาตีสนิทแล้วหลังจากนั้นก็แบบเหมือนกับหลอกล่อ
ให้ทั้งคู่ลองสูบกัญชาเอากัญชาแท่งมาให้ดมก่อน

ถ้าเกิดไม่สูบเนี่ยมาไม่ถึงนะหาดฟรีดอมเนี่ยรู้เปล่า
ใครเข้ามากันก็สูบกันทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอพี่จริงดิพี่ไม่โกหกหรอกน้อง
หลังจากสูบแล้วก็โอ้โห มึนเมา
คือมีอาการแบบมึนหัวใจเต้นแรงผิดปกติ

ทีนี้คืออาการหนักจนเขาไม่สามารถคุมตัวเองได้เลยนะ
พลเมืองดีไปเห็นนะคะรีบเลย
รีบคือ ไปช่วยเหลือได้ทัน
เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเจอคนมารูดทรัพย์ก็ได้
พลเมืองดีช่วยประถมพยาบาลเลยนะ
จนได้สติแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันก็ต้องร้อนถึงตำรวจป่าตองสิ

นักท่องเที่ยวทั้งสองคนเขาไปแจ้งความไว้แล้วที่สพกะโร
ตอนนี้กลับไปแล้วค่ะกลับภูมิลำเนาไปแล้ว
ฝั่งผู้เสียหายผู้หญิงเนี่ยนะเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่าเธอกับแฟนมาจากเชียงใหม่มาหาดฟรีดอม
ก็ทดลองสูบไปนิดเดียวนะ นิดเดียวจ้ ริง โอ
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าปฏิกิริยาตอบสนอง
ของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงคือน้องเขาอาจจะแบบ
พอได้รับนิดเดียวแต่คือเขามีอาการเยอะมากไง
มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยนะคะ ครับ